เรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ออกมาจากการแชร์โพสต์ของคุณแพทย์นับประพา
พิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองของเรานี่แหละ
คุณแพทย์ก็เลยช่วยแชร์เพื่อจะตามหาตัวคนร้ายใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ประโยคเด็ดที่คุณแพทย์แชร์นี่แหละ
ประโยคเขียนบอกว่าใครก็ได้ช่วยด้วย
น้องนาฟโดนล้วงกระเป๋าตำรวจบอกช่วยไม่ได้
แหมแคปชั่นพีคเหลือเกินนะคุณผู้ชมไปดูภาพก่อนค่ะ

เนี่ยตอนตอนแรกเนี่ยมันมัน
หยิบกระเป๋าออกมาแล้วก็ อยู่มาแป๊บเดียวอะมันก็ลงไป
แล้วดูอีกสักพักหนึ่งนะ มอง มอง ขวา มองขวา เนี่ย ดูซ้ายดูขวาแล้วน่ะขยับด้วย อะ เนี่ยเหมือนมันมันเนี่ยมันเหมือนมันล้วงอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปึ๊บแล้วก็จับใส่มือขวา อืมนั่นไงปึ๊บ

นะ รอบที่สอง

ตกลงใครโดนใครเป็นคนล้วง
ผู้ชายเสื้อเชิดสีออกฟ้าอมเขียวอ่อนนี่แหละค่ะ
คือคนร้ายที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดนี้
น้องนาฟนางสาวชัดธนันเถาสิริพันธ์

ห้างนี้ครั้งแรกเพราะไปแลกเงิน
แล้วก็โดนล้วงกระเป๋าตังค์ครั้งแรกในชีวิต

นับคือผู้หญิงผมยาวสีดำที่ยืนหันหลังอยู่
มองซ้ายมองขวาแล้วก็ในจังหวะนี้ค่ะ
คือเอามือซ้ายล้วงกระเป๋าแล้วมือขวาเนี่ยก็หยิบของ

เดี๋ยวเขาจะเอากระเป๋าตังค์ที่ล้วงมาได้เนี่ย
ใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงของตัวเอง
น้องนับยอมรับนะคะบอกว่าวันนั้นเธอสะเพราเองแหละ

สองสะพายกระเป๋าไว้ข้างหลัง
และสามมัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือ

ก็รีบไปขอภาพวงจรปิดในห้าง

แต่มันเห็นแค่บางส่วนคือมันไม่เห็นหน้าคนร้ายอะนะคะ ค่ะ
พอจะไปขอดูมุมที่เห็นหน้าคนก่อเหตุชัด
ทางห้างบอกว่ากล้องไม่บันทึกภาพ

นับโดนล้วงกระเป๋าใครก็ได้ช่วยด้วยตำรวจบอกช่วยไม่ได้
ทีนี้มันพีคตรงข้อความสุดท้ายค่ะที่บอกว่าตำรวจบอกช่วยไม่ได้
คือหลายคนที่พอเห็นคลิปที่คุณแพทย์แชร์เนี่ยนะ
ก็เข้าไปแนะนำหลายอย่างบอกเออไปขอดูกล้องมุมอื่น

หรือไปหามุมอื่นที่อาจจะไม่เป็นมุมตอนก่อเหตุ

จะได้เห็นหน้าได้แล้วจะได้ตามจับตัวได้
แต่ไอ้ข้อความที่คุณแพทย์โพสต์บอกว่าตำรวจบอกช่วยไม่ได้เนี่ย
หลายคนเขาก็โมโหเหมือนกันนะว่าแล้วทำไมจะต้องพูดจาแบบนี้
ก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดในเชิงลบในเรื่องข้อความนี้เหมือนกัน